เจ้างูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยนะมันมาหลายที่หลายทางหลายจังหวัดเหลือเกิน
อย่างที่นี่ที่จะพาไปนะครับไปเจอกับงูเหลือมตัวแบล่ำถ้ำเลยทีเดียว
กว่าจะจับได้ไม่ใช่งานง่ายต้องหลบมันด้วยนะว่ามันจะ
ฉกเอาวะเซไปดูภาพหน่อยฮะ
โอ้โหเป็นไงจับจนได้ ทั้งยาว แม่

อยู่แถวรังไม้ตรงนั้น
คือไปจับเนี่ยนะไม่ใช่งานง่าย

กว่าจะจับได้ก็ต้องพึ่งพาหมองูที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ในจังหวัดสุราธานีเขามาจับงูที่นี่

มันไม่ออกมาหรอกไปเป่าอย่างนั้น
ก็นึกว่าเชิญหมองูมาเป่าปี
มันคนละแบบกันแล้วนะมันมีแต่ในหนังในการ์ตูน
ในชีวิตจริงเขาต้องจับกันแบบนี้
ต้องพึ่งคนที่เขาเชี่ยวชาญนะครับ
กว่าจะจับมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร
เอามาจับมาปุ๊บก็มาแผ่มันดู
ความยาวของมันอยู่ที่สักประมาณสี่เมตรนะครับคุณผู้ชม
อย่างที่บอกมันดื้อมากเพราะว่ามันเป็นงูหวงไข่
นอนกกไข่อยู่คือไปพบนะครับ
เนี่ยไข่ของมันนะอยู่สักประมาณยี่สิบใบได้ครับ
เยอะมาก มันยาวมากอะคุณชนะ

พี่กู้ภัยเขาจับงูไปพร้อมกับไข่ของเจ้างูตัวนี้
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในแหล่งที่อยู่
อาศัยที่เหมาะสมกับมันนะ
เขาไปกันทั้งครอบครัวแม่ลูกเลยนะ
กู้ภัยไหวเหรอ ไหวไหว

ไม่ต้องกลัวเพราะพี่กู้ภัยเขาโดนฝึกมาเป็นอย่างดี
คือพี่กู้ภัยเขามีเทคนิคในการจับงูด้วยนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้กว่าจะนำลง
เป็นกรงไหมกรงที่เขาจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเขาจะมีวิธีในการจับ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องงูไว้ใจพี่กู้ภัยนะคะ
อย่าจับเองนะคะอันตราย
ยังมีอีกที่หนึ่งที่ จังหวัดชลบุรีงูตัวนี้มันเลื้อยเข้าไปในศาลที่ไหนคะอา
สงสัยจะไปไหว้เจ้าพ่อ

บางคนบอกว่ามันอาจจะไปไหว้เจ้าพ่อแต่เปล่าเลย

ไปกินสุนัขที่อยู่ในศาลโชคดีนะแหม
คุณกินก่อน
ผมไม่กิน ไม่กิน กินไม่ได้ ค่ะ
ไม่คุณกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเห็นข่าวนี้

ไปดูเจ้างูตัวนี้ครับมันโดนจับได้ยังไงกันนะ โอ้ยงูทำอย่างเงี้ย แบ่ ไม่ใช่แบร่มันจะโช
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
กินหมา จะฉกหมา จะฉกหมาคือจ้องหน้าจ้องตากัน
สุดท้ายคนที่เขาดูแลสารก็มาไล่งูมันไป
งูมันก็เลยหนีเข้าไปอยู่ตรงศาลอากงแบบนี้

หรือว่างูเห่า งูงูเหลือมงูเหลือมมันไม่เห่า ใช่ เหลือมแต่หมาเห่า อ๋อ เออตอนนี้หมางงแล้ว แล้วงูมันบอกอะไรคะเนี่ยมัน
งูเนี่ยนะมันมาเนี่ยไม่รู้มันมาไหว้เจ้าหรือเปล่า
แต่ว่ามันมาครั้งนี้ต้องโดนจับแล้วล่ะเพราะว่างูมันใหญ่มาก
จับออกมาเนี่ยความยาวสักห้าเมตร
คนที่อยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่คือเป็นคนดูแลสารนะ

คนนี้เขาช่วยกันก็คือพี่อาสาคุณชาตรี
ส่วนคุณพี่ที่เขาไม่ใส่เสื้อที่เป็นผู้ดูแลสารเนี่ยก็คือคุณกระจร
ก็นี่แหละครับคุณขจรเขาก็เล่าว่าเขาได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้
เจอกับงูเหลือมปะทะกับเจ้าหมา

หูตูบหมดเลยตอนนี้ เกือบจะโดนกินอะ
ดูดิน่ารักดูสิครับหน้ามันหงอย มาพิสูจน์หลัก
หมามันตกใจนะคุณหูตูบเลย
มันตูบอยู่แล้วค่ะหูมันพับอยู่แล้ว
จริงนี่คือตกลงหมาเห่านะไม่งูเห่า

หมาเห่าเนี่ยคุณทำผมสงสัยงงไปหมดแล้ว

เอาเป็นว่ามันคืองูเหลือมแต่ว่าหมามันเห่า

งานนี้ไม่มีงูเห่านะฮะ
เออเอารอดไปหมาก็ปลอดภัยคนก็ปลอดภัยนะจ๊ะ
งูก็ปลอดภัยเหมือนกันกลับไปสู่ที่ของเขา
ครับยินดีด้วย ที่เจ้าหมาตัวนี้รอดไปสบายใจ

แล้วหน้าเป็นอย่างนี้ แม่ใจ
นะแล้วก็ไปดมกระสอบที่มีงูว่าแบบเออจับได้แล้วจริง

เรื่องของงูเนี่ยนะมันมา กันเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ค่ะ
พี่กู้ภัยเขาก็ต้องไปช่วยเหลือในการจับ
แต่บางคนที่เขาประสบการณ์อาจจะยังไม่ดีพออาจจะยังไม่เยอะพอ
เจอกับงูบางทีมันก็ต้องมีช็อตแบบว่า โตโอโตใจ
กู้ภัยตกใจเวลาเจองู อาการยังไงไปดูฮะ ค่ะ
คุณพี่คะน่าจะไปเล่นกีฬาคว่างจักร
นสามรอบแล้วค่อยเหวี่ยง อุ้ยงูไปนู่นแล้วแล้วพี่ ก็แบบแม่ นี่ นี่ไม่ใช่กีฬาขว้างจักรหรือกีฬาขว้างงู
มือจะหมุน
ถ้าผมเป็นงูตัวนี้ผมจะบอกว่า
ถ้าประสบการณ์ไม่ดีไม่ต้องมาจับ

มันเป็นจังหวะช็อตที่งูจะฉกหรือเปล่า

ฟึบขึ้นมาเป็นเราเราก็สะบัดอะ
ก็ใช่แต่เนี่ยคนนี้เราไปสัมภาษณ์ไปเลยนะ

เป็นกู้ภัยมือใหม่

คือด้วยความที่น้องเขาเนี่ยเป็นกู้ภัยหน้าใหม่

คือเขาอยากจะไปช่วยเหลือรุ่นพี่ในการจับงู

ครับพอไปช่วยบอกลูกพี่ครับเดี๋ยวผมจับหางเอง

แต่พอจับแล้วมันยึกหยือยึกหยือ
ป่าเขาก็เลยบอกว่าปล่อยปล่อย
รุ่นพี่ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อให้ปล่อยงูใช่ไหม

ได้เลยไอ้น้องเดี๋ยวพี่ปล่อยให้
พอปล่อยออกมาปุ๊บน้องเฟิร์สก็
ปล่อยปล่อยแล้วเว้ย

คำว่าปล่อยเนี่ยคือน้องเฟิร์สบอกงู
แต่พี่รุ่นพี่ได้ยินอ๋อให้ปล่อยมือ

น้องเฟิร์สจัดการน้องเฟิร์สให้ปล่อยไอ้งูมันไป
งูมันฟังภาษาคนไม่ได้น้องเฟิร์ส

ถ้าเป็นแบบมือใหม่ฝึกหัดแล้วไปลงพื้นที่จริงช่วยจับ
ถือว่าน้องใจได้มากเลยนะเป็นกำลังใจให้นะคะ
มันก็ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต้องเจอบททดสอบแบบนี้แหละ

ตุ๊กแก่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมีวิธีจับจับได้เหมือนกันนะ

อันนี้ก็เป็นรวมเรื่องราวของงูที่เกิดขึ้น
มันเจอกันบ่อยจริงนะคุณผู้ชมนะ
เป็นหูเป็นตาสอดส่องกันให้ดีนะคะเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอแบบนี้
ดิฉันเห็นแถวนี้ประจำยังไม่ได้เรียกเจ้าหน้าที่มา เก็บกลับไปเลย
เห็นเหมือนกันเลยงูตัวนั้นใช่ไหมน้องใบตอง

แม่เบี้ย แม่แบ้แพ้นะ
เดี๋ยวจับงูไปเลยเดี๋ยวนี้เถอะนะ
ฉันเหนื่อยกับคุณจังเลยค่ะคุณชนะ